ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเหลือเกินนะครับ
กรสินนะฮะมีคุณยายแล้วก็หลานสองคนเนี่ยจมน้ำคลองชลประธานแถวบ้าน
เสียชีวิตสามศพค่ะนะคาดว่าหลานเนี่ยลงไปเล่นน้ำแล้วก็อาจจะพลัดจมลงไป
ยายก็เลยลงไปช่วยนะครับสุดท้ายจมน้ำหายไปแล้วก็ต้องไปงมขึ้นมานะฮะ

พี่ตี พี่ตี
ปิตินี้เป็นชื่อเล่นของหนึ่งในน้องที่เสียชีวิตนะฮะ
ที่คุณแม่ตะโกนเรียกอยู่นะครับสามศพนี้นะครับ
มีเด็กหญิงพิมชนกบุญต้อยหรือว่าน้องแก้มอายุแปดขวบนะครับ มีนางสมบัติคงสมของกุล หรือว่ายายแต๋วอายุหกสิบหกนะครับ แล้วก็ศพที่สามคือเด็กชายกฤ
ติเดชหรือว่าน้องปิตินามสกุลบุญศาสตร์อายุแปดขวบทั้งสามคนเป็นยายหลานกันนะฮะเด็กสองคนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน คือนางอนัญญาเนี่ยบอกว่า น้องผู้ชายเนี่ยเป็นลูกชายของเธออีกคนหนึ่งคือหลานสาวอีกคนหนึ่งคือแม่นะครับ ยายเนี่ยพาหลานเนี่ยไปเลี้ยงวัวแล้วเวลาหลานไปเลี้ยงวัวกับยายเนี่ยยายชอบให้เล่นน้ำ

ผ้ากองอยู่เปียกอยู่ ปิติไปไหนมาทำไมน้ำเปียกเสื้อผ้าลูกยายพาไปเล่นน้ำ วันนี้ก็เลยมาอีกสงสัยมันมีอะไรชุกชักจูงให้มันมานั่นแหละ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
วัดบ้านหนาดตะบนเหนือจังหวัดกรสินนะครับ
ที่นี่เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพทั้งสามศพนะครับ

บอกเธอกับสามีทำงานอยู่กรุงเทพนะ
ลูกสาวก็จะคอยส่งคลิปวิดีโอส่งสติ๊กเกอร์พูดคุยกันนะครับ
เสียใจมากที่สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกต้องมาเสียชีวิตอายุเพิ่งแปดขวบเอง
รักคิดถึงลูกอยากให้ลูกกลับมาเลือกได้ขอตายแทนลูกก็พอพี่ ไม่อยากเจอแบบนี้หัวคนเป็นแม่ ไม่อยากมีเหตุการณ์แบบ
อีกคนนึงที่อยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนด้วยนะครับ
ก็คือนางอนัญญานะครับแม่ของน้องปิตินะฮะ
ก็ลูกสาวของคุณยายแต๋วที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าปกติปิดเทอมเนี่ยน้องปิติลูกชายจะไปที่ทำงานกับเธอด้วยนะฮะ
แต่เมื่อวานลูกชายบอกขออยู่กับยายสุดท้ายแล้วก็ไปเล่นน้ำกันแล้วก็เสียชีวิต
เธอกลับมาบ้านตอนเย็นเนี่ยไม่เจอฮะพยายามตามหาก็ไปเจอที่ขอบคลองชลประทานครับ

ก่อนที่แม่จะพาหลานไปเล่นน้ำแม่นอนกลางวันแล้วแบบว่าละเมอว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเกือบกูตาย
เหมือนประมาณว่าพวังพวังอะไรของเขาอะเสร็จแล้วหลังจากนั้นบ่ายเขาก็ไปพาหลานไปเล่นน้ำ
เขาไม่ให้พี่เห็นแต่ว่าศพแรกที่เห็นคือน้องแก้ม น้องลูกน้าน่ะบอกว่าพี่ไม่ต้องไปดูพาพี่กลับบ้าน
เขาก็พาพี่มานั่งรออยู่ที่บ้านรู้แล้วล่ะว่าคนหนึ่งไปแล้วเหลืออีกสองคนยายกับหลาน
แต่จะอยู่ตรงไหนเจอใครเจอแก้มอยู่ตรงไหนตรงตีนสะพาน เสร็จแล้วก็เลยว่าเออเราก็ออกมา
สักพักหนึ่งเฮอีกเจออีกแล้ว เป็นยายพี่ไปเปิดหน้าพี่ก็รู้แล้วว่าแม่อยู่
พอสักพักหนึ่งเจอเด็กอีกแล้วไปดูมันเป็นลูกชายพี่ ไม่สภาพเขาน่าสงสารมากอะ
ฟังแล้วสะเทือนใจมากนะฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
สระคลองชลประธานแห่งนี้เนี่ยลึกนะครับลึกสองเมตรกว่านะครับ
วัชพืชเยอะด้วยตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับช่วงกลางวันจะเป็นแบบนี้นะครับ
มีพระลูกวัดบ้านหนาดนะครับหลวงพ่อบุญเรืองท่านบอกว่าคลองส่งน้ำสายนี้คลองชลประทานเนี่ย
เมื่อสองปีก่อนมีคนในหมู่บ้านจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วสองศพนะฮะ
เมื่อวานนี้อีกสาม รวมเป็นห้าศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเชื่อว่านอกจากจะเป็นอุบัติเหตุแล้วมันอาจจะเป็นอาถรรพ์ด้วย
นี่พระท่านบอกนะฮะเราคุยกับพระนะครับคุยกับหลวงพ่อนะฮะ
พระท่านบอกว่าจากนี้ไปคงต้องทำบุญหมู่บ้านเพื่อแก้อาถรรพ์นะครับ เป็นอาถรรพ์หรือว่าเป็นแนวเก็บแนวขวางมันสิมีส่วนเนี่ยผมว่ามีส่วนหลาย คือเรื่องอย่างคือว่าบอกกล่าวว่าเราคือบอกบอกเพิ่นกะสิสร้างเพิ่นประมาณ อืมครับ
ก็ทางครอบครัวนะครับจะสวดพระอภิษฐรรมศพสองคืนนะครับ
ชาปนกิจศพเสาร์ยี่สิบสี่เมษายนนี้

สินท่านก็ทราบข่าวทราบเรื่องแล้วนะฮะ
ท่านก็บอกว่าขอเตือนไปยังประชาชนในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าบางทีเนี่ยจะมีช่วงของการปล่อยน้ำปิดน้ำเพื่อทำการเกษตร